เตรียมตัวรับมือฝนรับมือพายุนะคะ
ขณะที่ในหลายพื้นที่ก็ยังชอกช้ำกับน้ำท่วมอยู่เลยนะคะ
คุณนัทพงศ์อ่างทองค่ะวันนี้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพญา
ให้คุณผู้ชมได้ดูระดับน้ำสูงแบบนี้
แล้วมันเอ่อเข้าไปท่วมตรงนี้ที่เห็นเนี่ยคือฟาร์มนกกระทานะคะ
ในกรงเนี่ยคือนกกระทา

เนี่ยค่ะคือมันจมน้ำนะคุณนัทพงศ์
เจ้าของฟาร์มเนี่ยเขาบอกคือเขาอะ
ขนออกนะขนออกพวกอุปกรณ์เครื่องใช้หนีน้ำ
ย้ายอาหารนกหนีน้ำแต่นกหนีไม่ทัน

ก็คือตัวที่รอดก็คือตัวที่เนี่ยค่ะอยู่ข้างบนที่อยู่ข้างบนเนี่ย

แล้วตัวข้างบนเนี่ยรอดนี่ไม่ใช่ว่าจะว่าจะสภาพดีนะคะ

น่ะสิคะเพราะว่ามันถูกมันแช่น้ำมาตลอดเลยค่ะ
เนี่ยค่ะแช่น้ำจมน้ำนานทั้งคืน
บางตัวมันก็ทนหนาวไม่ไหวก็ค่อยทยอยตายไปทีละตัวทีละตัว
เคลื่อนย้ายนกกระทาในโรงเรือนไม่ทัน
นี่ค่ะคือความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
นี่ฟาร์มนกกระทานะคะแสนสองหมื่น

กำนันบอยค่ะนายโสพลงามรุ่งโรธ
บอกว่ากระสอบทรายกั้นน้ำระหว่างหมู่บ้านตำบลจราเข้ร้องมันพังนะคะ
น้ำก็เลยไหลเข้าท่วมบ้านเรือนนะคะร้อยหลังคาเรือน
รวมทั้งฟาร์มนกกระทาแห่งนี้ด้วย ประเมินความเสียหายดูแล้วเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ล้านบาทนะคะนี่คือที่อำเภอไชโย
จังหวัดอ่างทองค่ะ สี่วันก่อนแนวกั้นน้ำถนนช่วงต้นคลอง ยี่สิบสาม อา
แยกจากคลองชัยนาฏป่าศักดิ์นะคะมันพังทลาย
น้ำก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนสูงกว่าสองเมตร
ล่าสุดค่ะวันนี้ชนรับประทานเอารถแบ็คโฮสองคันไปซ่อมแล้วนะคะ
เอาหินใส่ตะข่ายปิดจุดที่พังนะคะยาวสองเมตรตอนนี้ก็เลยทำให้น้ำในคลองชัยนาทป่าศักมีปริมาณคงที่ค่ะ
ส่วนคลองส่งน้ำซึ่งไหลสู่สามอำเภอระดับน้ำลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ก็ลดลงเหลือหนึ่งเมตรแต่ว่าถึงขณะนี้รถเล็กก็ยังผ่านไม่ได้นะคะ
นี่ยังต้องใช้เรืออยู่นะคะนี่ค่ะ
อีกด้านหนึ่งกรมชลประธานมีการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยา
อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ลูกบาทเมตรต่อวินาที
เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์อยู่ที่พันลูกบาทเมตรต่อวินาที
เขื่อนพระรามหกที่อำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยา
อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสอง ลูกบาทเมตรต่อวินาที
เจ้าหน้าที่ต้องนำเครื่องจักรขนาดใหญ่ไปกำจัดวัชพืชและเศษไม้
เพื่อการระบายน้ำจะได้เป็นไปอย่างสะดวกนะคะ

ประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อนตำบลโพเอนอำเภอท่าเรือ
หลังเนี่ยต้องบอกว่าชั้นล่างไม่เหลือแล้วนะคะ
มิดแล้วใครเลี้ยงสุนัขก็ต้องขนขึ้นไปนอนบนหลังคา
ย้ายสิ่งของเครื่องใช้ไปไว้บนถนน
เพราะเขาบอกว่าน้ำเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าถึงสิบ เซนนะคะ จากที่เจออยู่แล้วจะสูงขึ้นอีกนะคะ
พนังกั้นน้ำลำชีขาดก็ทำให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมโรงงานขนมปังที่ขอนแก่นค่ะ
คุณผู้ชม ครับ บ้านเรือนนะคะที่บ้านท่าพระเนาตำบลเมืองเก่าและตำบลท่าพระ
เขาบอกว่าเมื่อวานเย็นนี้ต้องอบพยพกันอย่างอลละหมานเลยค่ะ
ขนข้าวของทรัพย์สินนะคะแล้ววันนี้ก็ยังมีมวลน้ำชีจากชายภูมิ
ไหลลงมาสมทบอย่างต่อเนื่องนี่ดูจากภาพมุมสูงแล้ว
คือไม่เห็นพื้นดินแล้วค่ะตอนนี้นะคะมีแต่ท้องน้ำแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ขยายวงกว้างไปท่วมถนนเหล่านาดีเส้นทางสายหลักที่ไปอำเภอพระยืน
จังหวัดชายภูมิด้วยนะคะรถเล็กก็ผ่านไม่ได้เช่นเดียวกัน
วัดธาตุบ้านกุฎ กว้างนะคะรวมถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ประจำตำบลกุดกว้างก็ถูกน้ำท่วมแล้วนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น

ประชาชนที่ขอนแก่นนะคะคาดว่าช่วงหนึ่งทุ่ม
ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงหนึ่ง เมตรครึ่ง
ตอนนี้เขาสั่งจับตา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
คุณผู้ชมที่ขอนแก่นเตรียมรับมือน้ำด้วยนะคะ